สังคมไทยคาดหวังกันเยอะนะครับว่า
หลังจากการปฏิรูปประเทศสำเร็จ

มีผลบังคับใช้ออกมาเป็นกฎหมาย

นี่คนไทยเขาตั้งความหวังไว้อย่างนี้
โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม
เพราะในอดีตสังคมไทยมีความขมขื่น
กับกระบวนการยุติธรรมที่บูดเบี้ยวมาก
ใครครอบครัวใครไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกครับว่า
เวลาเราถูกรังแก่แล้วไม่ได้รับความเป็นธรรม

ญาติพี่น้องเราไม่ผิดแต่ต้องไปอยู่ในคุก

ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นความขมขื่นของสังคม
คนรวยฟ้องคนจน
แค่ให้ทนายไปฟ้องฟ้องได้
แต่คนจนจะฟ้องคนรวยไม่มีเงินไปวางค่าธรรมเนียมศาล

ผิดก็กลายเป็นถูกได้คนไม่มีเส้นไม่มีสาย
ถูกบางทีก็กลายเป็นผิด
คนถูกจับดำเนินคดีถ้ามีตังค์ประกันตัวได้
แล้วบางทีก็หนีไปอยู่ต่างประเทศสบาย
แต่คนจนพอตำรวจจับถูกดำเนินคดี
ต้องนอนคุกตั้งแต่วันแรก
เพราะไม่มีเงินไปประกัน
วัวขายควายจำนองจำนางนา
เลือกสวนไล่นาแล้วก็ยังไม่พอค่าประกันตัว
แปลว่าต้องติดคุกตั้งแต่โดนจับทั้งที่สารยังไม่ได้พิสูจน์
เรื่องลักษณะอย่างนี้เป็นความขมขื่นของสังคม
คนก็คาดหวังว่าหลังการปฏิรูปเหล่านี้สังคมไทยจะจะน่าอยู่ขึ้น
รายการนี้พยายามให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เรื่องการปฏิรูปความยุติธรรมมีสองส่วน
หนึ่งปฏิรูปตำรวจเกี่ยวเรื่องกับพนักงานสอบสวน
แต่ว่านั่นเป็นเรื่องของการสอบสวน
แต่ว่ากรอบใหญ่ของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ไปอยู่ตรงคณะกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
เป็นร่มใหญ่เป็นกรอบใหญ่
แล้วในกรอบใหญ่เนี่ยกำหนดไว้เยอะ

จะอยู่ในความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคณะกรรมการปฏิรูปกระทรวงยุติธรรม

วันนี้ผมจึงเชิญโฆษก คณะกรรมการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรม

ในรูปแบบที่ออกแบบมา
อะไรบ้างที่สังคมไทยฟังแล้วว่าเออฟังแล้วสบายใจ
ก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่สำหรับ วิทยากรวันนี้ครับ
คุณพลตำรวจโทอำนวยนิมมโนมาอยู่กับผมครับ

มีข่าวดีอะไรบ้างเอาเรื่องนี้ก่อนได้ไหม
เรื่องที่ผมเกริ่นว่า คนจนเจอคดีความ
สารยังไม่ได้ตัดสินนะว่าผิดแต่ต้องไปอยู่ในห้องขังแล้ว
เพราะไม่มีเงินที่จะมาประกันตัว
ต่อไปนี้จะช่วยเขายังไงมั้ง
ครับ ก็ขอบพระคุณอาจารย์ที่ฉายให้เห็นปัญหาของกระบวนการยุติธรรมไทย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำ อืม
ไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้โดยง่าย หรือโดยยาก อืมอืม
โดยง่ายสำหรับคนรวย ยากสำหรับคนจน ก็เงินจ้างทนายที่พูดเมื่อสักครู่ เออเออเออ ฮะ
กระบวนการยุติธรรมไร้มาตรฐานหรือสองมาตรฐาน
ครับ คนไม่ผิดติดคุกคนผิดไม่ติดคุกก็อำนาจเงินก็มีอำนาจนอกเหนือแทรกแซงอื่นก็มี
ปัญหาที่อาจารย์พูดทั้งหมดเนี่ยมันถูกไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ

แล้วก็เขียนวัตถุประสงค์ว่าต้องปฏิรูปให้เป็นอย่างไรบ้าง
เช่นปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้า
ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ อืม
ให้ผู้มีรายได้น้อย ผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยง่าย อืม ครับ
ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้มีมาตรฐาน ปราศจากการแทรกแซง ให้มีอิสระในการที่จะพิจารณาคดี ฮะ ครับ
อาจารย์ถามถึงปัญหาเดียวเมื่อสักครู่ก็คือในเรื่องของคนจนต้องติดคุก ต้องประกันตัว อืม

ระหว่าง สองคนก็คือคนที่มีฐานะกับคนที่ ไม่มีฐานะ ทางการเงิน แก้ยังไง อืม ฮะ ฮะ
ของเดิมที่ทำมาเนี่ยสังคมไทยก็ให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของ ทุนทรัพย์

ถ้าใช้ของแบรนด์เนมแสดงว่ามีเงินก็น่าเชื่อถือ
ส่วนไอ้คนนั้นจะเป็นคนดีไม่ดียังไม่รู้

คนรวยก็ใช้หลักทรัพย์ไปประกันตัวออกมาได้ในระหว่างคดี อืม

ก็เรียกว่าติดแช่รอไว้ก่อน
และที่ตลกมากกว่านั้นนะอาจารย์บางคนเนี่ยถูกฝากขังถูกควบคุมระหว่างการพิจารณาคดีเกินกว่าโทษที่จะลง
สมมุติว่าลงสองปีแต่ว่าระยะกว่าจะถึงสองปีเนี่ยติดมามากกว่านั้น
ถึงศาลอุทธรณ์ เกินสองปี ติดมามากกว่านั้น อืม

พอสารสุดท้ายบอกว่าไม่ผิด
ปล่อยเขาแต่ก็ถูกขังมาสองปีครึ่ง

แล้วทำไงอันนี้แก้ยังไงแก้ยังไงอันใหม่
คณะนี้ก็เลยคิด concept ให้มันสมจริงสมจัง
ที่เราปล่อยตัวชั่วคราวเพราะเราเชื่อว่าเขาไม่หนี

เดิมเขาไม่หนีเราไปยึดติดกับหลักทรัพย์
ต่อไปนี้เรายึดติดกับการประเมินความเสี่ยงว่าจะหนีหรือไม่หนี
มีหลักทรัพย์ประกันเรียกห้าล้านสิบล้านเขายอมวาง
แต่ว่าเขาหนีเขามีเงินเยอะ แต่มีความเสี่ยงที่จะ

มีเครื่องบินแจ๊สของตัวเองเตรียม ติดเครื่องรออยู่แล้ว อ่า เออติดเครื่องรออยู่แล้ว
จัดกระเป๋ารออยู่แล้วส่วนล่วงหน้าไปดูโรงเรียนให้ลูกแล้วที่ต่างประเทศ
ก็แปลว่าหนีแน่ ยังยังให้ประกันไปได้อย่างไร แปลว่าหนีแน่

อีกคนหนึ่ง เขาไม่มีปัญญาจะหนีหรอก
แผ่นก๊อป ปรับเป็นแสนสมมุตินะครับ ละเมิด ลิขสิทธิ์ อืมเออ เออ
ทีนี้เขาขายแผ่นก๊อปแผ่นหนึ่งยี่สิบห้าบาท แผ่นหนึ่งสี่สิบห้าบาท
บ้านก็เช่าข้าวก็ซื้อ โฉนดที่ดินที่ดิน สักแปลงก็ไม่มี อืมอื
เขาไม่มีปัญญาที่จะประกันตัวได้
แล้วปัญญาที่จะหนีไปต่างประเทศหรือไปหนีไปที่ไหนก็ไม่มีปัญญาแล้วเขา
ขึ้นศาลแน่นอนก็ติดคุกแน่นอนอยู่แล้ว อืมอืม

ไอ้มันอย่างนี้ครับควรจะปล่อยไปเลย

หรับไอ้ลายที่มีความเสี่ยงที่จะหนีแต่มีหลักทรัพย์สูง
เราอย่าไปเชื่อหลักทรัพย์เราต้องไปดูที่ความเสี่ยงที่จะหนี

คณะผมเลยมี vision วิสัยทัศน์
ว่าพลิกกระบวนทัศน์

ก้าวสู่ความยุติธรรมอย่างมั่นคง
สมมุติว่าท่านออกแบบไว้อย่างนี้
ในทางปฏิบัติเนี่ย จะทำยังไงต้องเขียนกรอบไว้ให้เขา
ก็ต้องเขียนกรอบต้องแก้กฎหมาย
ต้องแก้กฎหมาย ผมไม่อยากลงลึกนะเพราะว่าจะมีหลายเรื่องต้องถาม ครับ
เอาละเรื่องเรื่องประกันตัวนะคนจนก็มีโอกาสประกัน
ถ้ามองเห็นว่าไม่มีปัญญาหลบหนีเขาไม่หนี ให้เขาประกันไป

ผมบอกให้อาจารย์สบายใจได้ว่าเรื่องนี้เนี่ยกฎหมายอยู่ในสภาแล้ว

คนจนรู้ว่าถูกรังแก่จะไปฟ้องเงินก็ไม่มี
ทนายความก็ไม่มีต้องไปวางค่าธรรมเนียมหรือชาวางสาร
ไม่มีตังค์สุดท้ายขึ้นมาอย่าไปฟ้องเขาเลย
อย่าเป็นความก็เลยทำยังไงทำยังไงแก้ยังไง

ทางคณะปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมจัดสัมมนาใหญ่

ก็มีผู้เข้าร่วมฟังเป็น
ผู้พิพากษา
เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาอยู่ระหว่างอบรม
บ้างชาวบ้านประชาชนพ่อค้าผู้ให้ความสนใจทั้งหมด

วิทยากรที่ไปวิพากษ์แผนคือแผนใกล้จะเสร็จแล้ว
ตัวอย่างเช่นอาจารย์จรัญภักดีธนา กุล อืมอืมอืมครับ
แล้วก็มีอาจารย์คณะนิติศาสตร์อีกหลายท่าน ครับ
ท่านหนึ่งพูดยกตัวอย่างในต่างประเทศมา
มันมาตรงกับของเรา ยกของประเทศเยอรมัน อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะดร อะไรปกป้องอะ
กิติศักดิ์ปกป้อง ท่านก็ได้กรุณาบอกว่า กิติศักดิ์ปกป้อง
ที่เยอรมันเนี่ยเขาจะมีทนายความ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด
สมมุตินะองค์การบริหารส่วน ตำบลองค์การปกครองท้องถิ่น อ่า อ่าอ่า
เขาจะมีทนายไปนั่งประจำอยู่อาทิตย์ละสองวัน
เพื่อไปเป็นที่ปรึกษาให้กับคนยากไร้

สมมุติว่าจันทร์วันพุธวันพุธกับวันศุกร์
ใครมีคดีก็วันพุธวันศุกร์เนี่ยไปที่

ของผมบอกว่าผมผมปฏิรูปได้ดีกว่านั้น
ในประเทศไทยมีโรงพักอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หรือ ยี่สิบแปด สถานีเท่านั้นเอง อ่าอ่า

เรามีสภาทนายนายกสภาทนาย
คุณถวัน ถวันลุยาพรมานั่งอยู่ด้วยเป็นกรรมการอยู่ด้วย
เขามีทนายอยู่ในมือ แปดหมื่น คน
จัดเวรวงรอบไปเข้าเวร
ไปนั่งประจำสถานีไปเข้าเวรคู่กับร้อยเวร
คนยากไร้ขึ้นโรงพักมีที่ปรึกษากฎหมาย

ถ้าหากว่าต้องการจะเอาต่อเช่นว่าพอเป็นคดีแล้วไม่มีทนายช่วย

ส่งไปยังสภาธนายต้องมีทนายมาประกบ

ท่านที่ฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ย

มีความหวังกับสังคมไทยว่าจะน่าอยู่มากขึ้น

กระบวนการยุติธรรมได้รับการปฏิรูป

ว่าเวลาคนถูกรังแก่แล้วเขาไม่ได้รับความยุติธรรม
พอเราอ่านข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยไม่ใช่ญาติพี่น้องเราเลย

ว่าทำไมอันนี้มันเส้นใหญ่นักทำไมไปรังแก่เขา

ความสุขในของผู้คนในสังคมด้วย
ที่พลตำรวจโทอำนวยเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเพียงบางส่วน
คณะชุดนี้เขาก็ทำงานลงรายละเอียดเยอะ
มียุทธศาสตร์ห้ายุทธศาสตร์มีประเด็นย่อยสิบประเด็น
วันนี้ผมจับเอาประเด็นที่เกี่ยวข้อง

วันหลังจะเชิญท่านมาใหม่
เพราะว่าผมคิดว่า
ในคณะกรรมการปฏิรูปด้านต่างเนี่ย
คณะกรรมการปฏิรูปยุติธรรมนี่แหละ
ที่เป็นรูปเป็นร่างเริ่มจะจับต้องได้
อันนี้ก็เป็นความหวังของสังคมไทยครับ

เพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องใช่ไหมที่อยากจะมาบอกสังคม

นี่คือขีดเส้นใต้วันอาทิตย์
ผมอยู่กับพลตำรวจโทอำนวยนิมมโลท่านเป็นโคศก
ของคณะกรรมธิการปฏิรูปยุติธรรม
ต้องขอบคุณที่ท่านมาเป็นแขกเชิญของเรา